มีเรื่องมาเตือนกันนะคะเป็นอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรสาครนะคะ
ใครที่ชอบดื่มน้ำและขวดน้ำทิ้งไว้ในรถ

พอจะนึกภาพออกไหม เนี่ยค่ะ สองหนุ่มเขาขับรถกันไป นึกออกเลย
แล้วปรากฏว่าขวดน้ำไปหล่นลงไปขัดกับเบรก
แล้วช่วงจังหวะที่จะเบรกลงสะพานพอดี

เบรกไม่ได้ก๊อฟเบรกไม่อยู่ค่ะ
ก็ขวดน้ำมันไปขัดอยู่กับเบรกสุดท้ายกลายเป็นอุบัติเหตุเห็นไหมคะ
รถไปพุ่งชนเข้ากับเสาไฟฟ้าด้านหน้าเนี่ยพังยับแบบนี้เห็นยัง

ใช่คุณนึกออกใช่ไหม เคยดื่มใช่ไหมยี่ห้อนี้ ใช่
คือเราไม่ได้โทษขวดน้ำนะโทษความประมาทโทษความอาจจะไม่ได้ตั้งใจของคนในรถเองนะคะ
สุดท้ายแล้วตำรวจสพกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
จังหวัดสมุทรสาครนะคะก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ไปชนอยู่กับเสาไฟฟ้าแบบนี้นี่ค่ะคนเจ็บนะคะตอนเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แล้วก็กู้ภัยไปถึงเนี่ยไปพบกับผู้โดยสารนั่งมากับคนขับค่ะ
ชื่อว่านายอัครพลกุณฑีนะคะได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ยังอยู่ในอาการตกออกตกใจเลยค่ะต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนคนขับนะชื่อว่านายวีรยุทธ์วัฒนสิริ ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
อย่างที่บอกไปค่ะจุดพักเท้าจุดที่นี่ในรถเนี่ยไปพบขวดน้ำพลาสติกตกอยู่นะคะ
ที่พักเท้าฝั่งคนขับหนึ่งขวดตำรวจเขาก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานแบบนี้ค่ะ
จากการสอบถามเบื้องต้น นายอัครพลเล่าบอกว่า
ขณะที่เพื่อนขับรถมาดีพอลงจากสะพานข้ามคลองก็จะเหยียบเบรกเพื่อชะลอความเร็วใช่ไหม
แต่ปรากฏว่าขวดน้ำที่อยู่ในช่องตรงเบรกมือมันหลุดลนไปที่พื้น
ก็เลยทำให้ขวดน้ำเนี่ยไปติดกับเบรกซึ่งเพื่อนพยายามที่จะแตะเบรกแล้วหลายครั้งแต่เอาไม่อยู่
ก็เลยทำให้รถเสียหลักพุ่งไปชนกับเสาไฟฟ้าบนเกาะกลางถนนแล้วก็ได้รับบาดเจ็บทั้งสองคนนะคะ
สำหรับเหตุการณ์ครั้งนี้อยากจะให้ดูเช้านี้เพื่อนำมาเตือนเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนขับขี่
ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะเพราะขวดน้ำดื่มเนี่ยอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุแบบนี้ได้นะคะ ใช่ครับ
ระมัดระวังมากเลยนะ ใส่รองเท้าส้นสูงขับรถไหมคะ
ไม่ค่ะ รองเท้าแตะเท่านั้นค่ะ อ่า
เคยไหมคะเคยไหมรองเท้าส้นสูงเคยเป็นยังไงไหนเล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อย
รองเท้าส้นสูงเนี่ยนะคุณผู้ชมคือมันก็อันตรายเหมือนกันมันก็คล้ายๆกันนะพี่เบิร์ตใช่ไหมคะมัน
ส้นนะ ส้นเวลาถ้ามันจะเหยียบเบรกบางทีส้นมันไป ไปไปยันเอากับตัวผนังอะมันเบรกไม่ได้ไอ้ก๊อฟ ค้างอะ

อีกอย่างหนึ่งนะผู้ชายเนี่ยรองเท้าแตะ
รองเท้าแตะเนี่ยผมเป็นคนหนึ่งครับตอนหัดขับรถใหม่ผิวสัมผัสมันอาจจะไม่ดี
เวลาจะขับต้องใส่เท้าเปล่าพอใส่เท้าเปล่าเอา ไม่ไม่ใส่รองเท้าเท้าใช้เท้าเปล่าปั๊บปรากฏว่าวันดีคืนดีครับไอ้รองเท้าแตะที่เราจอดอยู่นะฮะตอน ขึ้นอะมันก็ตอนเรา เบรกมันก็ ฟืบเข้าไป เกือบไปเหมือนกันชีวิตนี้ นะฮะอันนี้เป็นอุทาหรณ์เล่าสู่กันฟังครับคุณผู้ชมมีประสบการณ์อะไรแชร์มานะครับจะได้ช่วยกันป้องกันเนาะ เออ ไป ขัดไง เออ ค่ะ ใช่